คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากความหลอน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาหลอนค่ะเห็นเพื่อนจูงวัวมาใช่ไหม
แล้วเข้าใจว่าเอ๊ะนี่ไปปลดเชือกสนตะพายของวัวปล่อยวัวหรือเปล่า
เอาปืนเนี่ยมายิงจนตายเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ต้องไปพยายามเกลี้ยกล่อม
ผู้ชายที่หลอนคนนี้ให้มอบตัว
ไอ้รวย ไอ้รวย
พ่อไม่เมีย แต่ว่าแก

เนี่ยคุณผู้ชม
เห็นไหมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพยายามเกลี้ยกล่อม

ให้มอบตัวเพราะว่า
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วกลายเป็นว่าเพื่อน
เขาเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกยิง
ไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมคนที่เกลี้ยกล่อม

ขุมธรรมประชาอายุสี่สิบเก้า
ปีหรือว่าในหลุมค่ะก็พยายามบอกแหละให้หลุม

ยิงนายสนองสะพาอายุห้าสิบสามปี
ยชีวิตแล้วในบ้านหลังนั้นน่ะ
หลุมอะแอบเข้าไปซ่อนอยู่ ตำรวจก็เอา อ๋อ
ลังไปปิดล้อมแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้น
นอกจากที่เจ้าหน้าที่จะเกลี้ยกล่อม
แล้วเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่ก็ยังให้ภรรยา
ให้ลูกของหลุมเนี่ยเกลี้ยกล่อม

ซึ่งทางด้านผู้บังคับการ

ลังเข้าไปควบคุมสถานการณ์จนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่ธานินผู้ใหญ่บ้านโคก
ว้างแล้วก็ตำรวจที่สพแซงบาดานเนี่ยมาเกลี้ยกล่อม
จนในหลุมเนี่ย
อม แล้วนี่ดูสิเข้าไปคุมตัวในหลุม
ได้มีปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์เหตุการณ์

ปืนที่ยึดมาได้เป็นอาวุธปืน

ทีนี้มาดูจุดที่ยิงกันหน่อยเขายิง
กันอยู่ริมถนนระหว่างบ้านโคก
ว้างทางออกไปที่น้ำตกผาลี่
ครับ ที่จังหวัดกาลสิน เจอเป็น
รองเท้าบูธที่เปื้อนเลือดค่ะแล้วก็
เป็นรอยเลือดต่างอยู่ในพื้นที่ด้วย ทีนี้
คนถูกยิงเนี่ยคือนายสนองเสียชีวิต
หลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ยิงที่บริเวณหน้าอกกระสุนฝั่งในค่ะ

วัวของนายสนองผู้ตายเนี่ย
เดินอยู่หลายตัว ทีนี้
จากการสอบสวนสอบนายสุขุม
นายสุขุมที่เป็นมือยิงอะนะคะ
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายเขา
เพิ่งจะพ้นโทษพ้นโทษคดี
ทรัพย์มานี่พ้นโทษมาได้ปีเดียวนะ
โอ้ก่อเหตุเลย ใช่พอพ้นโทษมา
ปั๊บแล้วมาก่อเหตุในรอบนี้อีกอะค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุนะเขาก็หนีพอยิงเสร็จ
แล้วใช่ไหมวิ่งหนีไปซ่อนตัวไปอยู่
ในบ้านแล้วตอนนั้นเนี่ยใน

ด้วยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพยายามจะเกลี้ยกล่อม
อะค่ะ แล้วเขาก็บอกบอกว่าคือ ครับ
บอกสาเหตุทั้งหมดเลยทำไมเขาถึง
ยิงสนองเพราะว่าเขาคิดว่าสนองอะ
จูงวัวมาที่

เนี่ยจะไปตัดเชือกสนตะพายแล้วก็

ตะโกนมาเขาก็หวีดร้องตะโกนมาเป็นระ
ระยะคือเอาง่ายอาการก็ยังคง
หลอนอยู่อะ เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าเขาหลอน
แล้วไปก่อเหตุใช่ไหม หลังจากก่อเหตุเสร็จครับ
ก็ยังคงหลอนอยู่จนถึงเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อม
ให้ออกมามอบตัวเนี่ยนะคะทีนี้พอตำรวจคุม

แซงบาดาน ถามว่ารู้เรื่องขึ้นไหมอะ

รื่องอยู่ก็ต้องเอาตัวเข้าห้อง
ขังก่อนไปสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวรอ
นะถ้าเกิดอาการเขาดีขึ้นเพราะว่าไอ้ที่หลอน
หลอนเนี่ยเรายังไม่รู้ไงต้องตรวจว่าตกลง

ก็เดี๋ยวต้องรอก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้สอบปากคำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงจะต้องตรวจตรวจฉี่ด้วยฉี่ม่วงไหม
ถ้าเกิดว่าม่วงมาก็แน่นอนก็โดนดำเนินคดีเพิ่มอีกเรื่องของยาเสพติดด้วย
นะคะ โอ้โหนี่จะกลายเป็นว่าคนหนึ่งเสียชีวิตไปเพราะอีกคนหลอน

ใช่ค่ะแล้วดูสิตัวคนตายไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
จู่มาเนี่ยเพื่อนบ้านจูงวัวมากินย่าอยู่เจอหนุ่มหลอนคนนี้
ยิงเข้าไปเสียชีวิตเลยนะคะ